คนหนึ่งเขาขึ้นร่องเพชรบูรณกรุงเทพมหานคร
เป็นสิบปีแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่าเขาต้องมารักษาตัว
เขาเป็นผู้ป่วยเรื้อรังแล้วก็เป็นคนพิการประเภทหนึ่งด้วย
เดี๋ยวจะอธิบายว่าเป็นคนพิการประเภทไหน
แต่ครั้งนี้หาหมอเสร็จครับ
คนรถบอกไม่ให้ขึ้นรถผู้โดยสารคนอื่น
เขาไม่สะดวกใจเขาไม่สบายใจ
เธอเนี่ยติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

หนูจะกลับเพชรบูรณ์ ไม่เติมไม่ไปก็ไม่ไป

ไม่ต้องถ่ายค่ะ
แม่หนูไปก็ไม่ต้องถ่าย

หนูเพิ่งมาจากเพชรบูรณ์เมื่อวาน
หนูเดิน หนูเดินทางแบบจากผ้าปกหอ
แล้วหนูจะเดินทางกลับเพชรบูรณ์วันนี้
แต่พนักงานรถไม่ให้หนูขึ้นรถหนูซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย
หนูไม่ได้เป็นโรคติดต่อนี่คะหนูก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
มา เพราะอะไรอะคนอื่นเขาขึ้นรถได้หมดแต่หนูทำไมถึงหนูขึ้นรถไม่ได้
คุณผู้ชมรู้สึกยังไงครับหลังจากได้ชมคลิปนี้ฮะ
ลองนึกไหมว่าถ้าเป็นตัวเราเราจะรู้สึกยังไง
ก๊อฟ น้ำตาคลอทำไมน้อง นี่ โอ้ย สงสาร ได้ยินเสียงเขา
ผู้ประกาศข่าวยังน้ำตาคอเลยแหละดูคลิปนี้
คือป่วยมันก็แย่อยู่แล้ว
ความทุกข์ที่เป็นโรคที่เป็นมันก็แย่อยู่แล้ว
แล้วพอมาเจอแบบนี้เหมือนที่เขาถามว่านี่คนไทยเหรอคะ
หนูแค่อยากกลับบ้านอะไรแบบนี้ เออกลายเป็นว่า
ทุกข์ทั้งกายจากโรคที่ป่วยทุกข์ทั้งใจจากการโดนอะไร
ก็ไม่รู้แบบนี้นะคะ นะครับแล้วที่สำคัญ
คนขับรถมีการเดินมาถ่ายรูปด้วยนะแล้วก็เดินจากไป
นะฮะ ผู้หญิงคนนี้เขาร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะครับ
หลังจากที่เขาถ่ายคลิปนี้เสร็จนะฮะ
รอจนรถทัวร์เคลื่อนรถทัวร์เคลื่อนออกไป
สถานีขนส่งหมอชิดสองครับที่เกิดเหตุนะฮะ
เย็นของเมื่อวานเธอเอาคลิปไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก

หลังจากถูกไล่ไม่ให้ขึ้นรถทัวร์ด้วยเหตุผล
ผู้โดยสารคนอื่นไม่สบายใจ
เธอต้องไปคืนตั๋วครับแล้วก็ซื้อตั๋วรอรถทัวร์คันใหม่
ความจริงเนี่ยอย่างที่ผมเปิดหัวไปแล้วครับ

ขึ้นขึ้นร่องเพชรบูรณ์กรุงเทพ

ป่วยเรื้อรังครับแต่ว่าไม่ใช่โรคติดต่อ
แล้วเธอยังเป็นผู้พิการประเภทสามด้วย

ก็คือคนที่มีร่างกายไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปกติ
ไม่นึกว่าจะถูกทำแบบนี้นะครับ

และเข้ามาสอบถามกันเป็นจำนวนมาก
กระทั่งเวลาต่อมาครับผู้หญิงคนนี้เธอโพสต์บอกว่านะครับ
ได้ขึ้นรถเก้าเก้าเก้าลงหล่มศักดิ์แล้วค่ะ
รถออกจากหมอชิดสองทุ่ม
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ช่วยแชร์นะคะ
ทีมข่าวไปตรวจสอบครับรถทัวร์คันที่ไม่ให้ผู้โดยสารพิการคนนี้ขึ้นรถ
เป็นรถทัวร์ ร่วมบขศ สายกรุงเทพ
ชรบูรลมศักดิ์ภูเรือของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
จึงโทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องนี้ก็ได้รับคำตอบ
ว่าบริษัททราบเรื่องแล้วแต่ทราบแค่ว่า
พนักงานขับรถปฏิเสธไม่ให้ผู้โดยสารหญิงคนนี้ขึ้นรถ
เพราะว่าผู้หญิงคนดังกล่าวมีบาดแผลตามร่างกาย
คล้ายคนป่วยเป็นโรคติดต่อและเดินทางมาคนเดียว
ดูท่าทางไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่ค่อยมีแรง
จึงให้นั่งพักก่อนเพื่อรอรถเที่ยวถัดไป
ประกอบกับผู้โดยสารบนรถเกรงว่าจะป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
อย่างไรก็ตามนะครับบริษัทจะสอบสวนพนักงานขับรถ
อย่างละเอียดอีกครั้งเนื่องจากทางบขศทราบเรื่อง
และขอให้บริษัทนี้ชี้แจงแล้วครับ
โอ้โหพี่เบิร์ดพี่เบิร์ตเล่าข่าวนี้น้ำตาไหลจริงนะ
เออ นะฮะ คือมันมันก็มันแพร่ระบาดเยอะ สงสารสงสารสงสารผู้หญิงคนนี้จังเลย นะครับนะ
แต่ถามว่ามันติดง่ายไหมมันติดไม่ง่ายนะถ้าคุณป้องกันดี